ทางด้านจุฬาและธรรมศาสตร์นะครับก็ได้จัดกิจกรรมบริจาคโลหิต
และประกาศความพร้อมก่อนงานฟุตบอลประเพณีนะครับ
รายการนี้ย้ำกันอีกครั้งไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดวันที่ สาม กุมภาพันธ์นี้ครับ

ทูตกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
และกลุ่มตัวแทนนิสิตและผู้อัญเชิญพระเกี้ยวแห่งจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ได้ร่วมกันจัดงานครับเลือดไม่แบ่งสีต่อเนื่องเป็นปีที่สิบแล้วนะครับ
คุณสามารถเป็นฮีโร่ได้แค่บริจาคโลหิต
โดยโลหิตทุกยูนิตนะครับที่ได้จะนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยครับ
ทางนี้นะครับจากสถิติของศูนย์บริการโลหิตสภากาชาติไทยนะครับ
ระบุว่าคนที่มีอายุ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ปี
เคยบริจักษ์โลหิตเพียงแค่ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับทั้งที่เป็นช่วงวัยที่สุขภาพแข็งแรงที่สุด
ซึ่งที่จริงแล้วร่างกายคนเรานั้นสามารถบริจาคได้ทุกๆสามเดือนนะครับไปจนถึงอายุ เจ็ดสิบ ปี
ก็จัดกิจกรรมนี้ขึ้นเพื่อปลุกกระแสเพื่อชวนชวนให้กับคนเจนวัยมาร่วมบริจาคโลหิตกันครับ
แล้วก็ล่าสุดนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีบรรดานิสิตนักศึกษาของทั้งสองสถาบันนะครับ
นับพันคนเลยทีเดียวมาต่อแถวจับจองซื้อเสื้อเชียร์นะครับ
บางคนนั้นมารอแต่เช้านะครับเพื่อที่ต้องการหาเสื้อซื้อเอาไว้แล้วก็จะใส่เชียร์ของปีนี้ไปร่วมกิจกรรมด้วยครับ
สำหรับการแข่งขันฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง นะครับ
จะมีขึ้นในวันที่สามกุมภาพันธ์นี้ครับที่สนามสุพัชลาศัย
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปติดตามกันได้นะครับ